คุณผู้ชมไปดูอะไรที่สบายตาสบายใจกันหน่อยดีกว่า
สำหรับทริปเกาะกูดของคุณแม่ใบเตยอาสยามนะคะ
รอบนี้หลายคนบอกว่าก็ดูสบายตาแหละ
แต่ว่าลึกก็แบบรู้สึกวิวใจจังเลย
เพราะว่าชิ้นเล็กชิ้นน้อยทั้งนั้นเลยนะครับ
แฟชั่นเซ็ตนี้ของคุณแม่ค่ะเดี๋ยวจะเปิดภาพให้ดูนะ
มาดูกันที่เซตแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะ

สีเทาผ้าซาตินมันวาวแบบว้าวนะ
คุณผู้ชมค่ะไม่รู้เลยว่าไม่รู้จะเล็งโฟกัสที่สัดส่วนไหนก่อนดี
คือมันเซ็กซี่ไปซะหมดเลยนี่เป็นไง
แต่ก็แบบตามสไตล์เนาะคุณแม่ใบเตยเขาไปเที่ยวทะเลก็ต้องมีอย่างนี้นะคะ
แล้วจะมีภาพนิ่งคือกดไลค์ก็ชอบแล้วนะ

เออเอาให้มันสาแก่ใจค่ะนี่แม่ใบเตยเขาจัดสเต็ปแดนมาแบบถี่ยิบเลย
ประเดิมด้วยคลิปที่ตั้งกล้องเองเต้นเอง
อาศัยจังหวะลูกเผลอนี่ลูกไปด้วยนะ
สามีก็เผลอค่ะมาแอบแดนสักหน่อย
พื้นที่นี้เป็นของเราแม่จัดเต็มเลยค่ะดูสิคะ
อืมแล้วเต้นอยู่คนเดียวพี่แจ๊คกำลังเพลิน
พอลูกเริ่มรู้ตัวเรียกหาแม่แล้วเนี่ยเอามานั่งด้วยเลยนะคะ
เวทมนต์นั่งรอกินข้าวอยู่

ป้อนข้าวหนูสักที น่ารักดีนะคุณผู้ชมนะ
ความแซ่บของแม่ใบยังไม่หมดง่ายค่ะ
คลิปนี้อย่างที่บอกไปยกกันมาทั้งครอบครัว
ให้ดูความน่ารักกันหน่อยค่ะ
อาจจะได้หลานชายมาก็ได้นะคะ
แต่เห็นแบบนี้เราต้องยกนิ้วให้เลย
ใบเตยนี่เขาสวยแซ่บจริงนะคะ